ที่มีคนร้ายเข้าไปกราดยิงแล้วก็ชิงทอง

แต่เป็นที่ร้านเยาวราชเอ็มโก
ที่หมู่บ้านบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรี
และช่วงเย็นตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนี้ได้นะครับเรา
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ
การเตรียมนำตัวผู้ต้องหาในคดีชิงทองที่นนทบุรีนี้
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ซึ่งคุณนบริษฐบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากที่จังหวัดนนทบุรีเชิญครับ

เตรียมนำตัวผู้ก่อเหตุนะครับ

ที่ร้านทองจุดเกิดเหตุแห่งนี้นะครับ

ทางเจ้าตัวรับสารภาพไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าต้องการนำเงินมา

ถมที่ดินที่ตนเองเป็นเจ้าของอยู่ครับ
ตำรวจสพบางบัวทองเตรียมนำตัวนายอภิเชษ

ในหมู่บ้านบัวทองจังหวัดนนทบุรี

นายอภิเชษนั้นเดินเข้ามาในร้านทอง
โดยใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้ากางเกงยีน
ใช้อาวุธปืนขู่พนักงานขาย

ก่อนขยุ่มทองรูปภัณฑ์ใส่กระเป๋า
เตรียมที่เตรียมมาแล้วขึ้นรถฮอนด้า
รุ่นซีวิกสีดำของตนเองที่จอดอยู่หน้าร้าน
หลบหนีไปโดยได้ทองรูปภัณฑ์ไปทั้งหมด
บาทมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่ อ่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ

นายอภิเชษได้นำทองที่ได้นะครับ
เก็บไว้บริเวณบ้านพักย่านกาญจนาพิเศษนะครับ
จากนั้นได้เปลี่ยนชุดและทะเบียนรถคันก่อเหตุ
ก่อนขับรถออกจากบ้านมาวนเวียนในระแวกที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นรถและดูท่าทางมีพิรุษ
จึงขอตรวจค้นและล็อกตัวเอาไว้ได้

ต้องการนำเงินไปเคลียร์หนี้สินธุรกิจถมดิน
ตนเองเป็นเจ้าของอยู่เท่านั้นครับ
และได้สอบถามนายสมจิตพลตื้อนะครับ
เจ้าหน้าที่รอปภของแบงค์ที่อยู่ใกล้กับร้านทอง
เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าว เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวฟังนะครับว่า
ตนเองนั้นได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
เมื่อวิ่งออกมาดูเห็นคนร้ายกำลังชิงทองในร้านทองตกใจมาก

ตนเองจึงหันหลังวิ่งหนีเข้าธนาคารล็อกประตูทันทีครับ
เราไปฟังเสียงกันครับ ซื้อทองซื้ออะไรนี่แหละ พอเข้าไป นานอยู่นะสักพักเป็น
ผมก็หันมองไปมองมาเสียงมาจากไหนเลยเดินผมเลยเดินมานี่แหละหน้าหน้าร้านนั่นแหละ
ก็เลยเห็นมันยิงกวาดมันยิงกวาดอยู่ข้างใน
แล้วผมเดินมามันหันกระบอกปืนมาทางผม
แล้วยิงใส่กระจกแล้วผมก็วิ่งเข้าแบงค์ไปเลย

ระแวง เพราะมันไม่เคยเจอแบบนี้เนอะเออเคย
นายอภิเชษไปตรวจค้นของกลางภายในบ้านพักเลขที่สี่สิบเอ็ดทับสองสองสี่
หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบห้า ซึ่งเป็นบ้านพักของภรรยาของนายอภิเชษฐ์จากการตรวจค้น
นะครับพบชุดที่ผู้ต้องหาใส่ก่อเหตุโดยมีเสื้อเชิดแขนยาวหนึ่งตัว
กางเกงยีนขายาวหนึ่งตัวผ้าเช็ดหน้าเปื้อนเลือดหนึ่งผืนหน้ากากอนามัยหนึ่ง
ผืนอาวุธปืนกล็อกรุ่นยี่สิบหกจำนวนหนึ่งกระบอกซองใส่ปืนหนึ่งอัน
แมกกาซีนสองอัน และทองรูปภัณฑ์สร้อยคอทองคำเลสข้อมือกำไลแหวน
ทองคำแท่งรวมน้ำหนักรวมแล้วสามสิบสี่บาทซุกซ่อนอยู่ในชักโคก
ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ทางด้านของพนักงานร้านทองนะครับให้ข้อมูลว่า
หลังจากตำรวจนำของกลางมาสอบมาตรวจสอบนะครับปรากฏว่าน้ำหนักทอง
รูปภัณฑ์ยังขาดหายไปอีก ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ซึ่งคนร้ายได้นำ
ทองคำเหล่านี้นะครับไปทั้งหมดจำนวนห้าสิบสามอ่าขอโทษนะครับ
จำนวน ห้าสิบห้าจุดสาม บาทแต่พบภายในบ้านนะครับเพียงสามสิบสี่บาท
และยังขาดอีกประมาณยี่สิบเอ็ดบาทจึงให้เจ้าหน้าที่สอบสวนให้ละเอียด
นะครับว่าคนร้ายนั้นเอาทองไปไว้ที่ไหนโดยในอภิเชษนะครับ
ได้พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดซ่อนทองที่ซุกซ่อนไว้ในถุงกระดาษ
ภายในตู้ลิ้นชักพลาสติกอีกจำนวนหนึ่งเบื้องต้นนะครับเป็น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักกว่าสิบเจ็ดบาทพร้อมยอมรับนะครับว่า
ทองของกลางที่เหลืออีกสามบาทได้เอาไปให้เพื่อนขายซึ่งเจ้าหน้าที่
อยู่ระหว่างการติดตามนำของกลางกลับคืนมาให้ครบครับทางด้าน
ผลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ได้เดินทางมาสอบสวนคดีนี้นะครับโดยเจ้าตัวนะครับเปิดเผยว่าจาก
การสอบสวนผู้ต้องหาเบื้องต้นมูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
มาจากเรื่องหนี้สินที่เกี่ยวกับธุรกิจถมที่ดินของตนอ่า
ของผู้ก่อเหตุนะครับโดยจากการสอบประวัติของนายอภิเชษ
ผู้ก่อเหตุพบว่าเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ในพื้นที่สอนอบางเสาทงนะครับ ถูกศาลสั่งจำคุกเป็นเวลาสี่ปีและกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
ซึ่งการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับตำรวจสามารถใช้เวลาในการจับกลุ่มสี่
ไม่ถึงสี่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงนะครับก็สามารถจับกลุ่มตัวนายอภิเชษเอาไว้ได้นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะครับที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับสดสดเลยนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
จะเห็นว่านะครับทางตำรวจสพบางบัวทองนะครับ วางกลวยแล้วก็วางแผนกั้นไว้นะครับเพื่อที่จะเตรียมนำตัวผู้ต้องหานะครับ
ก็คือนายอภิเชษนะครับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองแห่งนี้นะครับซึ่งจากที่ผมสอบถามจากชาวบ้านที่มา
ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับถ้า ถ้ากล้องแพนไปนะครับจะเห็นว่ามีชาวบ้านนะครับจำนวนมากนะครับก็เตรียมที่จะมารอดูโฉมหน้าของผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ
ทีมข่าวได้สอบถามพูดคุยกับชาวบ้านบางส่วนนะครับเขาก็ยืนยันนะครับว่าเห็น นายอภิเชษเนี่ย
มาก่อเหตุโดยจอดรถไว้หน้าร้านทองนะครับโดยใช้รถซีวิกสีดำของตัวเองเนี่ยแหละครับ
ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล้นทองนะครับหลังจากปล้นทองเสร็จแล้วก็ ใช้อาวุธปืนเนี่ยแหละฮะยิงประตู กระจกแตกและเดินออกมาหน้าตาเฉยแล้วขึ้นรถไปแล้วหลบหนีไปนะครับซึ่งชาวบ้านนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับร้านตรงข้ามนะครับก็บอกนะครับว่าอยากขอบคุณตำรวจมากๆครับที่ ทำงานอย่างหนักแล้วก็สามารถ

ทองเนี่ยก็ใช้ปืนเนี่ยยิงกระจกของร้านเพื่อเปิดทางนะครับส่วนอีก เหตุหนึ่งที่นครสวรรค์บอกว่ามีคนร้ายทำทีเป็นลูกค้าไปขอดูทองสิบบาทสองเส้นนะครับจากนั้นก็วิ่งเอาทองนี้ไปเลยอันนั้นก็จับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วเท่ากับสองเหตุการณ์นี้ทั้งที่นนทบุรีแล้วก็นครสวรรค์เนี่ยจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วนะครับ ค่ะ